คุณผู้ชมค่ะมาดูคนสวยบ้างดีกว่า
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
เข้าวัยเลขสี่แบบนี้มานั่งแจ๊กกะลีนไม่ใช่เธอ
เป้ยปานวาดคุณผู้ชมค่ะ
สวยจริงลุคใหม่เพิ่งเจอพี่แจ็คไปเจอมาเองด้วยเห็นเล่าให้เชอรี่ฟังใช่ไหมลุคเนี่ยอุ้ย
มาในชุดสีม่วงสดใสเชีย

บอกเลยว่าเป้ยเวอร์ชันสี่สิบนิดๆเนี่ยสวยเป๊ะปังทุกอนู แล้วเป้ยบอกกับเราด้วยนะคะว่าคนที่ จริง
เมาส์มานะว่าเธอคลั่งผอมนะเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะขึ้นชื่อมาเลยว่าเป็นเป้ยจะต้องดูแบบว่า
อิ่มมีน้ำมีนวลหน่อยใช่ไหมลุคเซ็กซี่หน่อย
ปล่อยให้ตัวเองผอมไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะดูโซม
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เป้ยปานวาดเป้ยปานวาด
จะยอมลดน้ำหนักลงไปมากกว่านี้
ลับความสวยพี่แจ๊คไปสืบมาให้หน่อยซิเป็นยังไง
เป้ยก็บอกว่าเวลาออกงานใช้เวลาประโคม
ใช้คำว่าประโคมนะขนาดสวยแบบคุณเป้ย
ประโคมเข้าไปเลยค่ะ สองถึงสาม ชั่วโมง
และสำหรับเรื่องผลงานการแสดงเป็นยังไงบ้าง
ปานวาดก็เตรียมกลับมาเล่นละครอีกสองเรื่องนะคะ
ไปฟังเสียงสาวเป้ยสุดแซ่บกันหน่อยจ้า
แต่ว่าเรื่องต่อไปคือพลิกบทบาทแน่นอนอยากให้ติดตาม
คือความหอมของเรามันจะเป็นความหอมที่
เรารู้ว่าเราจะควรจะผอมประมาณไหน
คนที่ผอมมากแล้วด้วยอายุของเรา
มันจะทำให้เราดูเหี่ยวดูแก่
หลายคนชอบแบบว่าอยากสวยเหมือนเป้ยรู้สึกไง

หน้าผมขยมกี่นะชั่วโมงคะเนี่ย

ถึงสาม ชั่วโมง สวยปัง มาก สวยเนาะพี่แจ๊คเนาะแล้วบอกเลยคุณผู้ชมค่ะ

พัชราภานี่นะเขาก็ไปเหมือนกันกำแพงเมืองจีน
เป้ยก็ติดเหมือนกันแม่อ้ำก็ติดเหมือนกัน
ที่ล่าสุดนะฮะพี่เป้ยปานวาดของเราก็ยอมรับตรง
ว่าตอนนี้แพ้ใจให้พระเอกซีรีส์จีนทั้งใจไปเลยค่ะ
เกาหลีก็ชอบเหมือนกันอุ้ยเลือกไม่ถูกนะ
ถึงขั้นที่หน้าจอมือถืออีกเครื่องของแม่เป้ยนี่นะ
ขึ้นเป็นรูปรูปใครอะ รูปใครคะ
รูปพระเอกซีรีส์ต่างบอกเลยว่าฉันรักเขา
ที่รักมากที่สุดก็ซุปตาแดนกิมจิคนนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะกงยูรักจนโงหัวไม่ขึ้น
ใช้คำนี้รักจนสามีเนี่ยอย่างพี่ป๊อปกับลูกชายน้องโปรด
ยังต้องถามว่าแม่แม่คนนี้ใครอะแม่แม่เป็นไรเปล่า
เออไปฟังเสียงพี่เป้ยเหมาตัวเองหน่อยจ้า
โอ้โหซีรีส์เกาหลีก็มีซีรีส์จีนก็มี

จริงบ้ามากชอบมาก เวลาไปดูไปเขิ ที่บ้านก็รู้
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบก็เหล่ไปกันนิดนึงทั้งลูกทั้งสา
นะคะแต่เขาก็เข้าใจ เราก็เข้าใจนะคะ เวลาแบบ สุดไปเลย

ในใจฉันคือดาราสาวกันตันอยู่